คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน

เหลือเวลาอีก ห้า วันค่ะ ที่คุณจะไปลงทะเบียนในเว็บเราไม่ทิ้งกันได้
เพราะว่าจะให้ลงทะเบียนเนี่ยเพื่อขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน เป็นเวลา สาม เดือนเนี่ยนะคะ
จะเปิดให้ลงถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตอนเที่ยงคืน
นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกกันหน่อยค่ะเอาใครไปลงทะเบียนแล้วใครยังไม่ได้ไปลงทะเบียน
หรือลงแล้วได้รับเงินแล้วหรือเป็นยังไงส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ
โดยเรื่องนี้นายลวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ในฐานะโฆษกระทรวงการคลังก็เปิดเผยค่ะ
ว่าในระบบเราไม่ทิ้งกันจะปิดรับการลงทะเบียน
ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ตอนเที่ยงคืน หลังจากที่มีการตรวจสอบ
ก็พบว่าข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคนมาลงทะเบียนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านราย โดยมีผู้มาลงทะเบียนในภาพรวม
ก็มีทิศทางลดลงต่อเนื่องค่ะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
จำนวนคนที่มาลงทะเบียนใหม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก
ดังนั้นสะท้อนให้เห็นว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ส่วนใหญ่มาลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการเยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึง
ทีนี้พูดถึงความคืบหน้าของมาตรการหน่อยค่ะ
มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือนต่อเนื่อง สาม เดือน
ในช่วงรอบที่หนึ่งถึงสามก็คือระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด เมษายน
รวมแล้วเนี่ยสามล้านสองแสนรายจำนวนเงิน หนึ่งจุดหกหมื่นล้านบาทครับ
แล้วก็ทางกระทรวงการคลังรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็พยายามเร่งเรื่องการคัดกรองคนที่ลงทะเบียน
เพราะว่าเท่ากับว่าเรายังคัดกรองไปได้สามล้านสองใช่ไหม
เหลือ ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนราย แต่มันแบ่งเป็นกลุ่มแบบนี้แล้วนะฮะว่า
รายใน ยี่สิบสี่ ล้านรายเนี่ยก็คือไม่เข้าเกณฑ์นะครับ
รายกำลังขอให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติม
เพื่อจะทบทวนว่าท่านมีสิทธิ์หรือไม่
แล้วก็กลุ่มนี้นะครับสามล้านสองแสนรายที่ได้รับเงินไปแล้วตั้งแต่ช่วงเวลา
วันที่ สิบเจ็ด เมษายนรับเงินไปรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านราย
อันนี้เขาแบ่งกลุ่มออกมาคร่าวแบบนี้แล้ว
ใช่ค่ะอย่างรอบที่สามคือช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน
ที่ผ่านมาที่บอกว่าแปดแสนรายเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะใครที่ลงทะเบียนแล้ว
แล้วคุณผู้ชมเชื่อมั่นว่าฉันนี่แหละคือคนที่ได้รับผลกระทบจริง
ก็สามารถที่จะไปยื่นอุทธรณ์นะคะ
เพราะว่าจะมีการมีการเพิ่มปุ่มอุทธรณ์ให้เนี่ย

ตั้งแต่หกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเมษายน
จำช่วงเวลาให้ดีย้ำกันอีกครั้ง
โมงเช้าวันที่ยี่สิบเมษายน
ท่านสามารถที่จะไปกดอุทธรณ์หรือว่าทบทวนสิทธิ์ได้
และวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเที่ยงคืน
ถือว่าปิดรับลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกัน

แล้วก็หากท่านใดมีข้อสงสัย
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสายจะว่างหรือไม่ว่าง
มีคนรับหรือไม่รับท่านลองโทรไปก่อน

แล้วก็ย้ำอีกนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่จะขอทบทวน
และขออุทธรณ์สิทธิ์ท่านต้องเตรียมเอกสารไว้สักนิดหนึ่ง
นั่นก็คือ หนึ่ง รูปถ่ายของผู้ทบทวนสิทธิ์

และ สาม รูปถ่ายหลักฐานการทำงานของผู้ขอทบทวนสิทธิ์
อาจจะเป็นหลักฐานการทำงานเช่นรูปถ่ายกับร้านค้า
หรือรูปถ่ายเป็นเอกสารว่าทำงานในร้านค้าจริง

หรือหลักฐานการรับเงินเดือนในส่วนของลูกจ้าง

เพราะว่าเขาจะร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย
ในการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบตรงนี้ด้วย
หรือว่าทางเว็บเองเขาอาจจะขอข้อมูลตรงนี้

ใช่ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราให้มีการเพิ่มปุ่มอุทธรณ์
วันที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ยนะคะ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีการส่งข้อมูลทั้งหมด

เพื่อให้ทางผู้ว่าประสานแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่านักศึกษาที่ทำงานไปด้วยเนี่ย
ท่านอาจจะได้รับการทบทวนสิทธิ์ด้วย
ดังนั้นท่านก็เตรียมพร้อมในการที่จะไปอุทธรณ์ด้วย

บางคนเขาทำงานแล้วก็ไปโรงเรียนเพิ่มเติม
แต่ทีนี้พองานได้รับผลกระทบถูกเลิกจ้าง